คดีวางระเบิดแยกราชประสงค์แล้วก็ท่าเรือสาธรณ์
ตอนนี้ทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ทำหนังสือค่ะ
ส่งไปให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นพิจารณาสั่งฟ้องดำเนินคดี
กับทนายความของผู้ต้องหาคดีลอบวางระเบิดแยกราชประสงค์และท่าเรือสาธรณ์นะคะ
ซึ่งได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าลูกความนั้นถูกตำรวจทรมานให้รับสารภาพ
เรื่องนี้ค่ะพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในฐานะหัวหน้าทีมสืบสวนสอบสวนคดีระเบิดราชประสงค์และท่าเรือสาธร
ได้ลงนามในหนังสือขอความเห็นพิจารณาดำเนินคดีกับนายชูชาติกันภัย
ทนายความของผู้ต้องหาในฐานกันแกล้งเจ้าพนักงานให้ต้องรับโทษคดีอาญา
และหมินประมาทเจ้าพนักงานเพื่อให้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิจารณาว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่
โดยตามกระบวนการหากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงนามเห็นพ้อง
ตามที่พนักงานสอบสวนเสนอไปนั้น
คณะพนักงานสอบสวนก็จะส่งเรื่องให้กองคดีอาญา
สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการตามกฎหมายกับนายชูชาติ
และถ้าหากในอนาคตพบว่าคำพูดของนายชูชาติ
ส่งผลกระทบทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเสียหาย

ก็จะดำเนินคดีฐานกระทำผิดตามพระราชบัญญัติความมั่นคงอีกข้อหาหนึ่งด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องความคืบหน้าคดีระเบิดแยกราชประสงค์และท่าเรือสาธรณ์นั้น
แม้ว่าคดีจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของสารทหารกรุงเทพแล้ว
แต่สองผู้ต้องหาที่เคยรับสารภาพในชั้นพนักงานสอบสวน
ได้กลับคำให้การในชั้นศาลค่ะ
โดยอ้างว่าถูกตำรวจบังคับ
ทรมานให้รับสารภาพว่าเป็นคนร้าย
ทั้งที่ไม่ได้กระทำผิดนะคะ
ก่อนหน้าที่นายชูชาติจะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ทำให้ทีมพนักงานสืบสวนสอบสวนที่ทำคดี

ได้รับความเสียหายจากเรื่องนี้ค่ะ